นี้กันดีกว่านะคะมาดูพี่บอลเชิญยิ้มเจ้าของเพลงนี้เลยตลก
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา
คุณผู้ชมนี่เพลงเก่านะคะโอ้โหสี่สิบล้านวิว
ล่าสุดพี่บอลมีเพลงใหม่โอ้โห กูเจ็บเว้ย เพลงอะไรจ๊ะ

ทอดเรื่องราวความชอกช้ำใจของชายที่เพิ่งอกหักโดนหญิงเทโดยเฉพาะน้องพลอยไปเทเขาหรือเปล่า
จนต้องเซมาพึ่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ
มีท่อนฮุกที่บอกว่ายกขวดสุราแล้วตะโกนออกมากูเจ็บโว้ย
แล้วความน่ารักของเพื่อนพ้องในวงการตลกคุณผู้ชมให้ดูเลยนะคะ
ดาราดังโอ้โหไล่มาตั้งแต่คุณซีซีวัดพี่นงชัชชาคุณ
เจ้าตัวบอกโอ้โหแจ๊คเอ้ยเพลงนี้พี่ตั้งใจมาก
แรงบันดาลใจก็ได้มาจากน้องในวงนี่แหละที่อกหัก
โดยหลังจากปล่อยเพลงนี้ออกมานะคะก็มีเพื่อนฝูงมาช่วยกันแชร์เยอะมาก
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณแฟนบันเทิงไทยรัฐ
ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ปั่นวิวกันด้วยนะคะ
เพราะว่าเดือนหน้าพี่บอลจะมีเพลงใหม่มาฝากอีกแล้วจ้า
ผมร้องเองใช่ครับผมคือมีคนอะส่งมาขายผม
เฮ้ยผมฟังให้เพลงนี้ดีอะชอบมันรู้สึกว่ามันเหมาะกับร้านดี
คือยกขวดขึ้นมาตะโกนขึ้นฟ้าว่ากูเจ็บโว้ย ยก
ฝากติดตามด้วยนะฮะฝากติดตามเพลงกูเจ็บโวย
และเร็วนี้ครับ ประมาณพฤศจิกา
บอลเชิญยิ้ม featuring ปู่จ๋าลองใหม่

ยกขวดสุราแล้วตะโกนออกมา

แต่เรานะคะไม่ยกขวดสุรานะคะ

แล้วทุกวันที่หนึ่งทุกวันที่สิบหกเราบอกว่า

รัฐนะบอกเลยว่าโอ้โหเลขเนี่ยแน่นเลยค่ะติดตามกันด้วยคุณผู้ชม